คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้าจนสุดทางค่ะ
กรณีน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองและมสี่ที่ถูกข่มขืนที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
น้องนักเรียนหญิงชั้นมสองเนี่ยผู้ต้องหาเจ็ดคนเป็นครูห้าคนเป็นศิษย์เก่าอีกสองคน
คดีในส่วนของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองเนี่ยได้รับการประกันตัวออกไปหมดเลยทั้งเจ็ดคน ครับ
น้องนักเรียนหญิงชั้นมสี่มีครูสามในกลุ่มนี้สามคนในกลุ่มนี้ตกเป็นผู้ต้องหา
มอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยก็ได้รับการประกันตัวออกไปอีก
ทีนี้ค่ะประเด็นที่มีเพิ่มเติมขึ้นมามีการตั้งข้อสังเกตว่า
ตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในชุดสอบสวนของคดีนี้ นามสกุลเดียวกับนายวิพฤษ
ครูที่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้งสองคดีนะคะ นามสกุลเดียวกันเลย
เรื่องนี้ก็ต้องหาคำตอบ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของข้อความแชทที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไป
ข้อความคุยกันที่เป็นน้องนักเรียนหญิงคุยกันชวนเพื่อนน้องนักเรียนหญิงอีกคนนึงให้ไปหาครูเนี่ยค่ะ
เราก็ตรวจสอบให้ว่าตกลงน้องนักเรียนหญิงที่เป็นผู้เสียหายเป็นคนคุยเองจริงหรือเปล่า
ข้อความนี้ทำไมน้องถึงพิมพ์ไปแบบนั้นอันนี้เรามีคำตอบให้เหมือนกัน
มาค่อยๆไล่ดูค่ะ เมื่อวานนี้ครูสามคนที่ไปมอบตัวนะคะสำหรับคดีของน้องนักเรียนหญิงชั้นม สี่ ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ไปมอบตัวทั้งทั้งที่ยังไม่มีการออกหมายจับ ตำรวจสภ.ผึ่งแดดก็เลยดำเนินการฝากขังโดยไม่คัดค้านการประกันตัว
ก็เลยได้ประกันตัวไปอย่างที่บอกคุณผู้ชมวงเงินสองแสนบาทนะคะ
คนนี้ก็คือนายวิพฤษ อายุสามสิบห้าปีครูสอนคณิตศาสตร์
นายยุทธนาอายุสามสิบหกปีครูสอนคอมพิวเตอร์
นายอนุภาพอายุสามสิบสามปีครูสอนวิทยาศาสตร์
นี่ค่ะสามคนนี้คือคดีของน้องนักเรียนหญิงชั้นม สี่
สำหรับข้อหานะคะแตกต่างจากคดีก่อนนะคะคดีที่น้องนักเรียนหญิงชั้นมสองเป็นผู้เสียหาย
คดีนี้จะต่างกัน เป็นข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยและร่วมกันพาบุคคลอายุเกินสิบห้าปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่ออนาจารย์โดยผู้เยาว์ยินยอม
ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
ในคำร้องฝากขังรายละเอียดเป็นแบบนี้
คือครูทั้งสามคนไปมอบตัว ในช่วงบ่าย
เมื่อวานนี้ ตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่ง
พนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
เจ้าหน้าที่รับคำร้องฝากขังลงเวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที

อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากนักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
บอกว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างรวดเร็ว
ใช้เวลาในการสอบสวนหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น
คำร้องฝากขังระบุพฤติการคดีนี้เอาไว้แบบนี้นะคะ

นาฬิกามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักครู

คือนายวิพฤษเนี่ยได้ร่วมกับนายอนุภาค
พรากหรือพาผู้เสียหายอายุสิบหกปีเศษไปจากความปกครองของผู้ปกครอง
จากนั้นร่วมกันกระทำชำราวจนสำเร็จความไคร่
ครั้งที่สองคือวันที่สี่มีนาคม

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักครู
บ้านพักของนายวิพฤษเหมือนเดิม
นายวิพฤษร่วมกับนายยุทธนา
พรากหรือพาผู้เสียหายไปจากความปกครองของผู้ปกครองไป
จากนั้นก็ร่วมกันกระทำชำราวผู้เสียหายจนสำเร็จความไคร่

ผู้เสียหายที่เป็นน้องนักเรียนหญิงชั้นมสี่
เคยบอกว่าถูกครูยุทธนาข่มขืน
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่อยู่มสามเทอมสองอะ
รายละเอียดตรงนี้ไม่ได้มีระบุไว้ในคำร้องฝากขังนะคะ
แต่ประเด็นนี้อาจจะต้องฟังคำชี้แจงจากทางพนักงานสอบสวน
ว่าหลักฐานสาวไปถึงตรงนั้นหรือไม่อย่างไร

ก็คือพนักงานสอบสวนสพพึ่งแดด
ที่เป็นคนเรียบเรียงเป็นคนพิมพ์สำนวน
ส่งฝากขังต่อสารนามสกุลเดียวกันกับนายวิพฤษเลย
เรื่องนี้นะคะคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา
ก็ไปคุยกับญาติของเด็กสาววัยเด็กสาวมสี่ที่เป็นผู้เสียหายนะคะ

ว่ามีตำรวจนามสกุลเดียวกันเลยกับผู้ต้องหา
ญาติบอกว่าพอเห็นแบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน

กลัวว่าทั้งสองคนก็เป็นญาติกันหรือเปล่า
เขาช่วยเหลือกันทางคดีหรือเปล่า

ทั้งเรื่องของการสอบสวนการฝากขังอะไรคือมันเร็วไปหมด
ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเป็นคนอื่นได้ไหม
ไม่เอาคนที่นามสกุลเดียวกันกับผู้ต้องหาได้ไหม
ประเด็นนี้นะคะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาบอกว่าตรวจสอบให้แล้วค่ะ
พนักงานสอบสวนคนดังกล่าวไม่ได้เป็นญาติกับผู้ต้องหานะคะ บังเอิญนามสกุลเหมือนกัน
บังเอิญนามสกุลเหมือนกันเขาไม่ได้เป็นญาติกัน
ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นพี่น้องอะไรทั้งสิ้น
ก็เลย ไม่ถึงขั้นที่จะต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ต่อให้นามสกุลเดียวกัน แต่ถ้าเอื้อประโยชน์มันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ก็จะต้องมีการดำเนินการทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดอยู่แล้ว
นามสกุลเดียวกันหรือนามสกุลคนและนามสกุลถ้ามันเอื้อประโยชน์กันเนี่ย

แต่ตรวจสอบให้แล้วนามสกุลตรงกันจริงแต่บังเอิญนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็คือขอให้ญาติของน้องผู้เสียหายสบายใจได้
ว่าไม่มีพนักงานสอบสวนไปเอื้อประโยชน์ไปช่วยเหลืออะไร
จนที่ว่าโอ้โหทำไมผู้ต้องหาเจ็ดคนทั้งสองสำนวนได้ประกันตัวกันหมด
อันนี้คือประเด็นเรื่องของตำรวจที่นามสกุลเดียวกันกับผู้ต้องหานะคะ ครับ
ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของข้อความที่คุยกันแชทนะคะ
ญาติของเด็กหญิงมสองผู้เสียหายวัยสิบสี่ปีวันนี้พูดถึงแชทหลุดที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
ที่เป็นลักษณะของการมีผู้หญิงสองคนคุยกันเหมือนกับชวนให้ไปหาครู
เรื่องนี้ญาติได้ไปคุยกับทางเด็กหญิงชั้นมสองที่เป็นผู้เสียหายแล้วนะคะ
เด็กหญิงคนนี้บอกว่าแชทที่คุยกันกับเพื่อนคือแชทที่หนึ่งในครูผู้ต้องหาเป็นคนบังคับให้พิมพ์ อ๋อเลยฮะ
ครูบังคับให้พิมพ์ ญาติก็เลยบอกว่าไม่กล้าถามอะไรต่อ
เพราะตอนที่น้องตอบน้องดูเหมือนไม่ค่อยสบายใจ
ก็เลยไม่อยากจะถามต่อถึงรายละเอียดว่าครูคนไหนบังคับให้พิมพ์บังคับยังไงทำไมต้องบังคับ
รายละเอียดตรงนี้ญาติบอกว่าคือพอถามไปแล้วเด็กมีอาการไม่ค่อยดี
ถามแค่นี้ก่อนเด็กบอกว่าถูกครูที่เป็นผู้ต้องหาบังคับให้พิมพ์นะคะ
ทีนี้ค่ะตอนนี้สภาพจิตใจของเด็กหญิงชั้นมสองวัยสิบสี่ที่เป็นผู้เสียหายก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ส่วนหนึ่งมาจากเพราะว่าญาติไม่ให้น้องเล่นโซเชียลเลยนะคะ
ไม่ให้น้องดูข่าวเลยนะคะเพราะกลัวว่าถ้าน้องเล่นโซเชียลเห็นข่าวนี้ดูข่าวของตัวเอง
กลัวว่าจะมีสภาพจิตใจที่แย่หนักไปกว่าเดิม
ตอนนี้น้องอยู่บ้านกับญาติญาติเพราะน้องรู้สึกปลอดภัยมากกว่า
ความจริงนะว่าใช่ไหม ทีนี้แกก็เลยบอกว่าเหมือนแบบ เหมือนโดนโดนให้พิมพ์อะโดนบังคับให้พิมพ์อะวันนั้นอะหนูถามแค่นั้นก็รู้ว่ารู้แค่ว่าน้องบอกว่าเออมีคนบังคับให้พิมพ์นะ ก็คือเราก็หยุดคือเราจะไม่เค้นตอบว่าดูแล้วคือแค่แค่ตอบเราแค่นี้สภาพจิตใจและหน้าตานี่คือซึมไปแล้วเราก็จะถามต่อทำไม
ทีนี้ค่ะญาติบอกว่าถ้าเปิดเทอมญาติจะย้ายโรงเรียนให้เลยนะคะ
ไม่ว่าครูทั้งห้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาจะยังสอนอยู่หรือไม่ก็ตาม
เพราะไม่อยากให้น้องต้องมาเจอสภาพเดิมสถานที่เดิม
ที่สำคัญกลัวว่าจะถูกเพื่อนหรือคนในโรงเรียนมองยังไง
คือตอนนี้ครูห้าคนนี้ก็ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะครับ
นั่นก็หมายความว่าต้องให้สหวิชาชีพเขาช่วยสอบถามน้องนะ
ถ้าแชทนี้มีครูบังคับให้น้องพิมพ์ไปหาเพื่อน
ลักษณะเหมือนกับว่ามีครูคนหนึ่งสนใจ
ทีมข่าวของเรานะครับได้ข้อมูลจากเพื่อนของน้องนักเรียนชั้นมสองนะฮะ
บอกข้อมูลที่น่าสนใจกับเราแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ปลายปีที่แล้วช่วงนั้นมีงานกีฬาสีของโรงเรียนนะครับ
เธอบอกว่า เพื่อนของเธอที่เป็นนักเรียนชั้นมสองที่เป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ย
วันนั้นได้ชวนเธอไปบ้านพัก ที่เป็นบ้านพักของครูวิพฤษนะ
แต่ไม่ยอมบอกว่าให้ไปทำไม พอเธอไปถึงเนี่ยนะครับ
เจอครูวิพฤษ แต่ครูวิพฤษ ไล่ให้เธอออกมา บอกให้เธอกลับไป
แต่ให้เพื่อนของเธอที่เป็นเด็กผู้เสียหายชั้นมสองเนี่ยให้อยู่ต่อ
ลักษณะคำพูดที่เธอเห็นวันนั้นเนี่ยเธอบอกว่า ครูวิพฤษบอกกับเพื่อนเธอให้อยู่ต่อเนี่ย
เป็นพูดแบบแก้มข่มขู่ เธอก็เห็นครูวิพฤษในตอนนั้น ยื่นแบงค์นะฮะ
เป็นเงินแบงค์นะครับประมาณหนึ่งร้อยบาทให้กับเพื่อนเธอด้วย
แต่ว่าพอครูเขาไล่ให้เธอออกมาเธอก็เดินออกมาจากบ้านพักครูก็เดินกลับมาคนเดียว
ส่วนเพื่อนของเธอที่เป็นเด็กผู้เสียหายณขณะนี้ นะก็อยู่กับครูวิพจน์ที่บ้านพักครูต่อนะฮะ
เขาชวนหนูไปบ้านพัก หนูถามว่าไปหาใครเขาตอบว่าไปหาคุยพจน์
หนูก็พาเขาไป แล้ว หนูก็บอกว่า พอไปถึงหนูอะอยากกลับ
ดูเขาแข่งกีฬาหนูก็เลยบอกว่าเดินกลับไปเบิ่งแข่งกีฬาป่ะครับ
ครูพิภพก็บอกว่าพวกเธอกลับไปเธอกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวครูจะอยู่กับ เหมือนเดิมสองคน
แล้วอี ว่า บ่ต้องไป กูย้าน
แล้วหนูก็เดินลงมาข้างนอกให้เขาอยู่ด้วยกันสองคนก่อนแล้วเขาก็บอกเรื่องนี้ว่าห้ามบอกใคร อ่า
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของเด็กนักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนนะฮะ
ที่เป็นเพื่อนกับน้องชั้นมสองที่ตกเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับ
ทีนี้เรื่องของแชทหลุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้มีแค่ของเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒
ที่บอกว่าครูบังคับให้พิมพ์ไปชวนเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยนะ
มันมีแชทการพูดคุยระหว่าง เด็กนักเรียนหญิงชั้นม สี่ ที่ก็เป็นผู้เสียหายทางคดีคนหนึ่งนะครับ
คุยกับเพื่อนนะแล้วมีการแคปหน้าจอที่คุยกับครูคนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องหาส่งให้เพื่อนดูนะฮะ
เขาพิมพ์เป็นสำนวนท้องถิ่นทางภาคอีสาน ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาษาทางภาคกลางเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจนะครับ
น้องชั้นมสี่เนี่ยส่งข้อความไปคุยกับเพื่อนแล้วแคปหน้าจอที่ครูเนี่ย ส่งมาคุยด้วยเนี่ยให้เพื่อนดูนะครับ
อย่างครูเนี่ยส่งมาบอกเด็กชั้นมสี่แต่ตอนที่เขาถูกกระทำเนี่ยตั้งแต่อยู่มสามนะบอกตอนนี้ว่างนะ
น้องก็ตอบกลับไปว่าตอนนี้เรียน แสดงว่าส่งกลางวันเลย นะ แล้วฝ่ายครูคนนี้ ก็ตอบกลับมาว่า
ถ้างั้นตอนบ่ายก็ว่างนะ นักเรียนก็ตอบไปว่าจ้านี่ ฝ่ายครูก็ตอบกลับมาว่า จัดด้วยป่ะ ไม่รู้จัดอะไรนะ
แต่ตอบกลับมาว่าจัดด้วยป่ะแล้วก็มีแชทที่น้องชั้นมสี่ผู้เสียหาย
คุยกับเพื่อนนะแล้วบอกกับเพื่อนว่าอย่าบอกใครนะยุทธออกมาหา
ยุทธนี่ก็ชื่อ เหมือนกับชื่อจริงของหนึ่งในผู้ต้องหา นะ แล้วเพื่อนก็ถามว่าอยู่ไหนนะ
น้องผู้เสียหายชั้นมสี่บอกว่าอยู่บ้าน เพื่อนก็ถามกลับมาว่า เอาแม่ไม่ด่าเหรอ
น้องผู้เสียหายชั้นมสี่ตอบกลับไปว่า
เขามานอนด้วย แม่ไม่ด่า นอนคนละหลัง ประมาณว่ามีหลายหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพื่อนก็ถามกลับมาว่าบ้านไหนนะน้องผู้เสียหายตอบเพื่อนไปว่า
ก็มีอยู่สี่หลังบ้านนะนี่ฮะแล้วก็ยังมีคุยต่อแชทที่หลุดออกมาเนี่ยนะ

คนมีเมียก็ไม่รู้
นั่นหมายความว่า เด็กนักเรียนทั้งสองคนชั้นมสองกับชั้นมสี่ที่ถูกกระทำเนี่ย
ทั้งสองสำนวนคดีเนี่ย มีหลักฐานเกี่ยวกับแชทข้อความต่างนานาที่บรรดา
ครูกับรุ่นพี่สิทธิ์เก่าสองคนรวมเจ็ดคน

มีไว้หมดเลยค่ะนะฮะคือแชทเหล่านี้มันอาจจะเหมือนกับสื่อว่า
อย่างนี้ เด็กเขาก็ยินยอมหรือเปล่า สมยอมหรือเปล่า
มีการคุยกันอะไรกันแต่สุดท้ายแล้วนะครับทางกฎหมายเนี่ย
น้องอายุยังไม่เกินสิบแปดปีนะฮะยังเป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แล้วยิ่งมีแชทข้อความแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่า
มันไม่ใช่เพียงแค่การกระทำชำราวหรือการข่มขืนซะแล้ว
แสดงว่าบรรดาครูเหล่านี้อาจจะมีการบังคับ
หรือว่าให้เด็กไปติดต่อหาเพื่อนลักษณะการค้าประเวณีค้ามนุษย
เพิ่มเติมไปด้วยหรือเปล่า ก็ต้องไปชี้แจงข้อกล่าวหากันต่อไป นะฮะ
ส่วนวันนี้นะครับ ทางตำรวจนะฮะก็ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
แล้วก็ได้พูดเกี่ยวกับความมั่นใจของผู้เสียหายทั้งสองรายแล้วก็ญาติญาตินะครับ
มีการกำชับเกี่ยวกับพยานหลักฐานให้รวบรวมให้ครบถ้วนนะครับ
คดีที่มุกดาหารนะครับ โดยบอกว่าผู้ต้องหาเจ็ดคนตอนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจมั่นใจว่าพยานหลักฐานทุกด้านที่มีอยู่เพียงพอเอาผิดผู้ต้องหาได้
ตอนนี้สำนวนคดีมีความคืบหน้ามากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
และจะทำทุกเรื่องอย่างเด็ดขาดไม่ละเว้น ให้กับใครทั้งสิ้น
ทางผบตรก็กำชับ ว่าจะเดินทางลงมาติดตามคดีด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะ
นายจักราวุฒิสอนโกษาผู้อำนวยการ สมพยี่สิบสองต้นสังกัดของโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับสิ่งที่ผมเน้นย้ำในประเด็นนี้ก็คือว่า
เปิดเผยความคืบหน้าเรื่องการเอาผิดทางวินัย บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นมีมูลความผิดจริงนะครับ
ครูทั้งห้าคนตอนนี้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะครับถือว่าได้ขาดจากการเป็นราชการไปแล้ว
เป็นข้าราชการไปแล้วไม่มีสิทธิ์รับเงินค่าตอบแทนเงินเดือนอะไรทั้งสิ้น
ส่วนกรณีที่มีครูผู้หญิงออกมาให้กำลังใจครูทั้งห้าคนที่เป็นผู้ต้องหา
แม้จะเป็นความเห็นส่วนตัวส่วนบุคคลของครูคนนั้นแต่ถือว่าไม่เหมาะสม
เพราะต้องมองถึงเรื่องคุณธรรมจริยธรรมควบคู่ไปด้วย
จึงได้สั่งตั้งกรรมการสอบสวนครูคนนี้ และให้กลุ่มครูที่มีพฤติกรรมให้กำลังใจผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
รายงานชี้แจงมาตามขั้นตอนด้วยเพราะถือว่าไม่เหมาะสม
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ดูความคืบหน้าต่อเนื่องตามลำดับทีมข่าวของเราก็จะตามให้นะคะ